เดินทางไปในพื้นที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี

คาดว่าน้ำจะล้นสปิลเวย์ที่เขื่อนแก่งกระจาน

เมื่อสักประมาณสิบโมงเช้า

แล้วก็คาดว่านับจากนี้ไปอีก ยี่สิบห้า ชั่วโมง
มวลน้ำก้อนนี้จะเดินทางไปในตัวเมืองเพชร
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีการประกาศเตือนมาแล้วนะคะ
ตอนนี้รองนายกรัฐมนตรีบอกว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือ
ต้องทำคือการพร่องน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูบน้ำออก
เบี่ยงทางน้ำหรือการทำการลักน้ำ
คือทำยังไงก็ได้ให้น้ำออกไปจากเขื่อนแก่งกระจานมากที่สุด

เพื่อที่จะเตรียมรับกับมวลน้ำก้อนใหม่ที่คาดว่า
เดี๋ยวจะมีพายุเข้ามาอีกในช่วงสักประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ไปติดตามการระบายน้ำเขื่อนแก่งกระจาน
บอกว่าคือตั้งแต่สักประมาณสิบโมงเช้าที่ผ่านมา
ตอนนี้ล้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
รองชัดชัยยืนยันนะคะว่าตัวเขื่อนแก่งกระจานเนี่ย
ยังคงมีความมั่นคงแข็งแรงและไม่มีปัญหา
แต่อย่างใดคือบางคนก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะ
เขื่อนแตกเหมือนกับที่ลาวหรือเปล่า

เพราะว่าเขื่อนมีความมั่นคงแข็งแรง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปดูลักษณะการไหลของน้ำที่มันล้นสปิลเวย์เนี่ยนะคะ
น้ำคือลักษณะค่อยไหลแบบค่อยเป็นค่อยไป
ไม่ได้ไหลเร็วแล้วก็แรงคือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพคือ
ลักษณะกับการเอียงขันน้ำค่อยเทค่อยเอียงองศาลงมา
เพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลผ่านสปิลเวย์ก็เลยไม่ได้แรงมาก
น้ำที่ไหลผ่านเขื่อนก็เลยไม่ได้แรงมากเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ระดับน้ำที่มีอยู่ในเกณฑ์ตอนนี้เนี่ยนะคะต่ำกว่าสันเขื่อนสักประมาณ หกถึงแปด เมตร
ส่วนสถานการณ์น้ำปัจจุบันทุกจุดยังอยู่ในระดับปกติ
แล้วก็คาดว่าหากไม่มีมวลน้ำไหลเข้ามาสมทบเพิ่มเติมภายในเขื่อน
ระดับน้ำสูงที่สุดก็คืออยู่ที่วันที่สิบสิงหาคมนี้
ทีนี้อธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
กรณีที่น้ำมีการตั้งคำถามว่าน้ำจะไหลท่วมตัวเมือง
แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจของตัวเมืองเพชรเมื่อไหร่
อธิบายแบบนี้คือตัวเมืองเพชรเนี่ยลำดับคือน้ำเนี่ยจะไหลท่วมสปิลเวย์
แก่งกระจานคือสักสิบชั่วโมง
หลังจากนั้นก็จะไหลไปที่เขื่อนเพชร
ซึ่งเขื่อนเพชรจะสามารถช่วยหน่วงน้ำระดับหนึ่ง
ก่อนที่จะไหลเข้าท่วมตัวเมืองคาดว่าจะใช้เวลาจากเขื่อนเพชรไปที่ตัวเมืองเพชรบุรีเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมง
ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่สิบโมงเช้าตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบห้า ชั่วโมง สักประมาณ สิบเอ็ดโมงพรุ่งนี้
น้ำก็น่าจะถึงตัวเมืองเพชรแล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าไม่มีฝนเพิ่มเติมมาอีกนะครับ
จุดสูงสุดอยู่ที่วันที่ สิบ สิงหานะครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จาก สองร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยต่อวินาทีเนี่ยนะครับเราก็จะตัดน้ำก่อนเข้าเขื่อนเพชรเนี่ยไปประมาณสักเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ตัดน้ำเนี่ยไปด้วยกันสามจุดก็คือคลองชลประทานซ้ายและขวาเป็นจุดที่หนึ่งและจุดที่สองนะครับ
อีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการเมื่อปีที่แล้วนะครับ
เรื่องของการปัญหาน้ำท่วมเพชรบุรีก็ให้ขยายคลองดีเก้านะครับก่อนเข้าเขื่อนเพชรเนี่ย
ขณะนี้การก่อสร้างก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ผมก็ได้สั่งการเลยว่าขอให้ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางระบายน้ำ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่รองชัดชัยท่านบอกไปว่าตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือตัดยอดมวลน้ำ
ถามว่าตัดยังไงก็คือพยายามที่จะผันน้ำลงสู่คลองชลประธานทั้งสองฝั่ง
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือผันน้ำไปที่คลองดีเก้าก่อนที่จะเข้าสู่เขื่อนเพชร
แล้วจากเขื่อนเพชรก็จะไหลไปท่วมตัวเมืองเพชรเนี่ยนะคะ
ทีนี้ตอนนี้ได้มีการเตรียมการช่วยเหลือคือมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดเสี่ยงที่อาจจะมีน้ำเอ่อท่วมชุมชนจำนวนสามสิบเครื่อง
มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในแม่น้ำเพชรชบุรีเพื่อเร่งระบายน้ำในจุดที่ระบายน้ำได้ช้าจำนวน สี่สิบสี่ เครื่อง
คือตอนนี้ก็พยายามที่จะระดมทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะชะลอแล้วก็หน่วงให้น้ำไปถึงตัวเมืองเพชรให้นานที่สุด
ค่ะก็คือกักอยู่ที่บริเวณอำเภอท่ายาง

ก็คือแง้มประตูไว้ให้น้อยที่สุดให้น้ำไหลไปน้อยที่สุด
ให้ไหลน้อยที่สุดแล้วก็ผ่านออกด้านข้างไปนะคะ